คืออาจารย์ปิยบุตรเนี่ย คือเรียกได้ว่าประเด็นเกี่ยวข้องกับสถาบันเนี่ย
วิ่งอยู่รอบตัวอาจารย์ปิยบุตรอยู่แล้ว ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสมัยเป็นนักวิชาการแม้กระทั่งออกมาทำงานการเมือง
แม้กระทั่งณตอนนี้ไม่ได้อยู่เป็นพักแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ยังเป็นประเด็นกลุ่มนี้ไปที่อาจารย์
เอาเบื้องต้นก่อนโจทย์ของดิฉันคือว่าปีนี้ถูกพูดเยอะแล้วเรื่องนี้
อาจารย์คาดว่าปีหน้าประเด็นเกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
เขยิบไปแบบไหนจะยังคงอยู่ไหมหรือไม่แล้ว
ครับคือผมเรียนอย่างนี้นะครับคุณจอมขวัญคือ
ประเด็นปัญหาเรื่องสถาบันพระมหาศัตริย์เนี่ยมันมีการหยิบยกพูดคุยกันมา
อย่างสม่ำเสมอทั้งในแง่ของงานวิชาการทั้งในแง่ของการรณรงค์
แต่ว่ามันเงียบหายไปหลังรัฐประหารปี ห้าเจ็ด ทีนี้ก็กลับมาอีกนะครับ
ก็ ด้านหนึ่งก็ต้องให้เครดิตกับกลุ่มการชุมนุมครั้งนี้ที่เขากล้าหา
ที่จะหยิบยกประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมานะครับเอ่อผมเรียนอย่างนี้ครับว่า
ไม่ว่าจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขานำเสนอเนี่ย
แต่มันเป็นข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นมาแล้วว่าประเด็นการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย
มันถูกเอามาวางไว้อยู่บนโต๊ะเรียบร้อยแล้ว แม้ว่าเราจะชอบหรือเราจะไม่ชอบมันก็ตาม
เราจะเห็นด้วยกับเขาหรือเราไม่เห็นด้วยกับเขามันถูกนำมาขึ้นไว้บนโต๊ะเรียบร้อย
ทีนี้เราจะจัดการกับปัญหาเรื่องนี้อย่างไรนะครับผมเชื่อว่ามันก็เหลืออยู่ทางเดียวคือ
มันต้องเปิดพื้นที่ให้มันพูดคุยกันเปิดพื้นที่ในที่นี้ผมหมายถึงสองข้อคือหนึ่ง
จำเป็นต้องมีพื้นที่ปลอดภัยให้คนทุกๆฝ่ายทั้งที่เห็นด้วยและเห็นต่างนั้นคุยกันได้อย่างเต็มที่นะครับ
โดยที่ไม่ต้องกังวลใจว่าจะถูกคุกคามไม่ว่าในรูปแบบของนอกระบบหรือในระบบกฎหมายนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่สองเนี่ยผมคิดว่าต้องสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกัน
ว่ามันไม่ไม่ได้มีใครคิดร้ายต่อประเทศชาติบ้านเมือง
แต่กำลังถกเถียงกันว่าจะจัดวางตำแหน่งแห่งที่ของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งเป็นประมุขของรัฐ ในราชอาณาจักรไทยและอยู่ใต้รัฐธรรมนูญนั้นให้สอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยได้อย่างไรเท่านั้นเอง
มันไม่ได้มีใครเรื่องคิดร้าย ถ้าเราเริ่มต้นอย่างนี้ได้เนี่ยผมว่าปีหน้าก็จะไปต่อได้
แล้วผมเรียนคุณจอมขวัญตรงนี้นิดนึงว่า เรื่องการปฏิรูปสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยมันหลากหลาย มันมีบางส่วนที่เกี่ยวกับรัฐธรรมนูญ มันมีบางส่วนที่เกี่ยวกับพระราชบัญญัติ มันมีอีกหลายส่วนที่เกี่ยวกับธรรมเนียมปฏิบัติ นะครับ ซึ่งแต่ละรัชสมัยก็ไม่เหมือนกัน
ดังนั้นเวลามันเข้าไปปรับไปปรุงตรงส่วนเนี้ยมันต้องใช้หลากหลายมิตินะครับมันต้องใช้เวลาในการทำงานทางความคิดในการพูดคุยถกเถียงนะครับแล้วก็เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ในสังคมไทยถ้าเราลองดูเนี่ยในทางประวัติศาสตร์ พระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเนี่ยผ่านเหตุการณ์ ความท้าทายต่างๆอย่างนี้มาแล้ว
นิยมเข้ามาสุดท้ายในหลวงราชการที่สามในหลวงราชการที่สี่ก็เล่นบทบาทแบบทุนนิยมผ่านการทำส่วนนี้สัญญาเบารึ่งสมัยราชการที่ห้าก็เช่นเดียวกันเจอขุนนางครอบงำตระกูลบุญนาคทุกท่านรู้จักกันดีนะครับท่านก็ส่งปฏิรูประบบราชการเจอการล่านอนิคมก็ส่งเปลี่ยนเป็นรัฐราชการให้มัน

กันไหมคะคุณหมอว่าพื้นที่ปลอดภัยแล้วก็ต้องเชื่อใจกันว่าไม่ได้จะเป็นการล้มล้างเนี่ยใช้คำพูดสรุปแบบนี้นะคะเชิญคุณหมอค่ะ
การพูดถึง สถาบันกษัตริย์เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ถามว่าทำไมเพราะว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นสถาบันที่สำคัญในประเทศไทยนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยมันมีการพูดกัน ด้วยข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง อผม ยกตัวอย่างประเด็นที่ร้อนแรงที่สุดในในจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตอนนี้ก็คือวิทยานิพนธ์ของอาจารย์ท่านหนึ่งไม่ไม่ไม่เปิด ไม่เปิดชื่อ
กันนะครับ เรื่องเกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์นะเกี่ยวกับจอมพลสมัยจอมพลปเกี่ยวกับ เกี่ยวกับรัฐบาลสหรัฐหรือว่าอะไรเงี้ยนะครับ ก็พบว่า มีข้อมูลที่เป็นเท็จ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แล้วก็มีการเอามาพูดกันต่อเนื่องในการชุมนุม เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเป็นห่วงเนี่ยนะครับก็คือหนึ่งการที่จะชักจูงลงข้อมูลต่างๆ

ถ้าจะพูดอย่างปลอดภัย ผมคิดว่าเราก็พูดกันในสถาบันการศึกษา ซึ่งในธรรมศาสตร์ก็มีจุฬาก็มีมีต้องบอกว่าเยอะแยะเลยด้วยซ้ำไป ไม่มีการฟ้องร้องนะครับ ซึ่งผมผมสนับสนุนแล้วผมก็เคย

ผมคิดว่าเป็นเวลาที่เราจะตั้งสติ ตอนนี้นะครับผมคงบอกว่าใครอยากชุมนุมก็เรียกร้องไปเถอะคงไม่ค่อยมีใครอยากมา แต่ผมคิดว่าการที่เราจะมาคุยกันในวงวิชาการหรืออะไรในห้องประชุมในที่ที่ว่าปลอดภัยเนี่ย ต้องไม่ให้บนเวที ต้องไม่ใช่แบบเป็นโลกโซเชียลอะไรที่คนอื่นไปจับแล้วพอเขา crop ไอ้ แคปเอาไว้แล้วก็ไปเอาไปฟ้องร้องเงี้ยอันนั้นไม่ปลอดภัย แต่ผมว่าในห้องประชุม แคปไว้
ต่อให้มีการอัดไว้นะ ผมว่าเราก็ smart พอแล้วก็แฟร์พอที่จะพูดคุยกันถึงสถาบันอันสำคัญยิ่งนะครับ แล้วก็ ประเด็น เอาในช่วงนี้ขอพูดเรื่อง point ที่ผมเห็นว่าสำคัญก็คือว่า ชอบพูดกันเรื่องแบบว่าความคิดต่างคนเห็นต่างนะครับ ผมบอกเมื่อเห็นต่างก็อย่างน้อยก็มีสองนั่นแหละบางทีก็มีสาม สี่ ห้าเอาว่า ฝ่ายที่โปรสถาบันกษัตริย์ กับฝ่ายที่บอกว่าอืมสถาบันกษัตริย์

ไทยนี้เนี่ยคนที่ยัง เคารพแล้วก็เห็นว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยยังมีความสำคัญอยู่กับที่บอกว่าต้องมีการปรับปรุงมีปัญหาหรือว่าอะไรเงี้ยเป็นยังไงน้ำหนักเป็นยังไงสัดส่วนเป็นยังไงในสังคมไทยนี่แหละครับผมคิดว่าเป็นเทรนด์ปีหกสี่ที่น่าจะเป็นไปครับ ที่ที่ที่คุณหมอตุลบอกนะคะฉันขอขมวดนิดเดียวค่ะคุณผู้ชมก็คือว่าที่ที่คุณหมอตุลบอกเรื่องของการพูดถึงในจุฬาลงกรณ์

เรื่องของที่พูดการมีผลต่อการเลือกตั้งท้องถิ่นซึ่งเดี๋ยวแล้วแต่อาจารย์ปิยบุตรจะเลือกใช้สิทธิ์หรือเปล่านะคะ ส่วนถ้ายังมีเวลาผมจะขออนุญาตชี้แจงต่ออีกนิดหนึ่งก็คือว่าเกี่ยวกับเรื่องประวัติศาสตร์คือผมเองเนี่ยก็ ไม่ได้ ไม่ได้เป็นตัวผู้เขียนเองนะครับแต่เท่าที่เราอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วก็ฟังจากทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการยืนยันว่า หนังสือเล่มนี้มีความผิดพลาดบกพร่องอยู่หนึ่งจุดเรื่องการอ้างหลักฐานนะครับจากหนังสือพิมพ์บางกอกโพสต์เป็นการแปลผิดพลาดแต่จุดนี้เพียงจุดเดียวนะครับที่บอกว่า
เป็นประธานในที่ประชุมครม.นะครับซึ่งปรากฏว่ามันไม่มีตรงนั้นข้อเท็จจริงตรงนั้นไม่มีซึ่งผู้เขียนคือดรณัฐพลใจจริงก็ชี้แจงเรียบร้อยแล้วว่าตรงนี้ผิดพลาดแต่เวลาเราดูหนังสือทั้งเล่มเนี่ยหนังสือทั้งเล่มเนี่ยสมมติฐานใหญ่ๆของเขาคือ การสนับสนุนการเพิ่มพูนพระราชอำนาจในรัชสมัยของในหลวงองค์ที่แล้วเนี่ยในช่วงหนึ่งเนี่ย มีความสนับสนุนร่วมมือจากสหรัฐอเมริกา ด้านหนึ่งก็คือผู้
ท่านพูดว่าท่านทรงสละราชสมบัติเนี่ยในปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เนี่ยจุดจุดเริ่มต้นมันมาจากการที่ว่า
ในหลวงรัชกาลที่เจ็ดเนี่ยพยายามที่จะวีโต้กฎหมาย
เก็บภาษีมรดกครั้งหนึ่งนะครับ

อีกครั้งหนึ่งก็คือ ในหลวงรัชกาลที่เจ็ด
ไม่ได้เข้ามามีบทบาทในการแต่งตั้ง

พูดกันตรงก็คือเสียงข้างมากในเวลานั้น

ถือนะครับทีนี้ปัญหามันเป็นอย่างนี้ครับ

สมบูรณายาสิทธิ์มาเป็นกษัตริย์ใต้รัฐธรรมนูญ มันจะตกลงกันอยู่ว่า
มันจะมีการสู้กันในทางการเมืองเป็นเรื่องธรรมดา
แล้วมันจะค่อยๆขยับขยับจนชัดเจนขึ้น
มันก็เหมือนสมัยอังกฤษกว่าจะชัดเจนกันแบบนี้ก็ผ่านกันเป็นร้อยปี
ดังนั้นเวลาเราพูดประวัติศาสตร์เนี่ย ถ้าพูดในมิติเนี้ยนั่นก็คือว่า
ในหลวงราชการที่เจ็ดท่านก็ทรงตัดสินใจ
ซึ่งผมนับถือในแง่ของการต่อสู้ในทางการเมืองนะ
คือเมื่อสู้กับฝ่ายการเมืองแล้วสู้ไม่ได้
ทางออกนั่นก็คือสละราชสมบัติ

ต้องสืบสาวเราเรื่องต่อครับว่า

นี่คือมูลเหตุที่แท้จริงที่ที่ทำให้เกิดความขัดแย้งกับทางคณะราษฎร
คือไม่ได้จะเบรกอาจารย์ค่ะแต่ว่าต้องต้องเบรกเพราะว่าขอโฆษณาเพราะเดี๋ยวอีกสองช่วงจะเว